เธอมีการโพสต์ลงไอจีส่วนตัวว่า

วันงานแต่งงานของคุณเนยโชติกาถูกต้องแล้ว
เพื่อนของคุณเมย์เนี่ยถูกฉกกระเป๋าไปจากงานแต่ง
แล้วเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมเสียหายไปหลายหมื่นบาทเลยพี่เปิ้ล
แล้วคุณเมย์เขาก็ใช้ทักษะเรื่องของการจับตัวคนร้าย
พดุงความยุติธรรมที่เธอเคยเข้าคอร์สการเป็นตำรวจมา
เขาขอนำความรู้มาใช้ในการตามแกะรอยคนร้ายเบื้องต้น
และในที่สุดค่ะก็นำไปสู่การจับกลุ่มตัวได้
คือตำรวจก็จับคนร้ายได้นั่นเองนะคะ
ใช่คือคุณเมย์เขาเคยเข้าคลอสอบรม
เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตำรวจต่างแบบนี้เบื้องต้น
ที่เขาคบกับตำรวจใช่ไหม
นั่นแหละตอนนี้ต้องเข้าคอร์สเตะบอลแล้ว
งานนี้นะคะสาวเมย์เขาก็เลยทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียง
ฝากเตือนไปยังทุกคนให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต
เนื่องจากว่าผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจจะแฝงตัวอยู่รอบตัวเราทุกที่ก็เป็นได้
มันเห็นชัดเลยว่า เป็นผู้ชายหยิบ กระเป๋าของน้องเนี่ย

เราเองก็เคยเรียนคอร์สของแบบสั้นของตำรวจมา
รีบโทรติดต่อกลับมาแล้วก็บอกว่า ว่า เขาก็ยังเนียนต่อค่ะ
เขาบอกว่าพี่เนี่ยหนูแบบหยิบผิดไป นึกว่าเป็นของเพื่อน
เราก็เลยออกอุบายว่าเอองั้นให้รีบเอามาคืนอะไรอย่างนี้

คือเราไม่ใช่คนใจร้ายอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอดูในประวัติเท่าที่รู้คือเคยมีลักทรัพย์

ก็อยากให้ทุกคนระวังทรัพย์สินของตัวเองระวัง ชีวิตตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีมิจฉาชีพมีคนโรคจิตอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเรานอกจากเรื่องของมิจฉาชีพ
ที่คุณเมย์เขาทำหน้าที่พดุงความยุติธรรมมาแล้วนะ
ก็มาเคลียร์เรื่องร้อนก่อนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องหัวใจของเธอนะคะ
กับแฟนหนุ่มนักเตะเมซิเจหลังจากที่สาวเมย์เขามีการโพสต์คลิปวิดีโอ
ขณะที่รับช่อดอกไม้ในงานแต่งงานของเพื่อนสาวเนยโชติกา
แต่ว่ารอบนี้เธอพลาดนะจ๊ะเธอไม่ได้
ปกติเนี่ยเมย์จะขึ้นชื่อเรื่องแบบมือกาวเลย
รับช่อดอกไม้ได้ทุกงานแต่งเลยนะคะแต่ว่า
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมีการแบบโพสต์อินสตาแกรมอ้อนแฟนนุ่มอย่างเงี้ย
ยืนยันหรือเปล่าว่าไม่ได้กดดันฝ่ายชาย
ซึ่งเมย์ก็บอกว่าเออไม่ได้เป็นการกดดันฝ่ายชายนะคะ
เนื่องจากว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องวางแพลนจะสละโสดเมื่อไหร่
เมย์บอกเลยว่าพร้อมมานานแล้วค่ะ

ไม่เป็นไรเนาะเราไม่ต้องให้ผู้ชายชี้นำชีวิตก็ได้

ไม่พร้อมมาห้าปีแล้วมั้ง
เมื่อไหร่ก็ได้แต่จะไม่แต่งเมย์ก็ชิลอยู่แล้ว
ว่าตอนนี้มันมีความสุขอะค่ะ แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ขอแค่อย่าไปไหนก็พอ อย่า ไปไหนก็พ อต้อง ถามกูรูผู้ที่เคยผ่านผ่าน อืม แห ม
แต่งงาน ตอนมีลูกแล้ว ผม ผมเลยอิจอิจฉาเมสซี่เจเลยเกิน ไม่รู้ว่าเวลาเขาเดิน ค่ะ

ว่าเมสซี่เจเนี่ยตัวแค่เนี้ย ตัวแค่นี้แล้ว เมย์เขา เออ หลังๆมา
ตัวอย่างเงี้ย เออฮะ ใส่ผ้าใบแล้วก็เดินย่ออย่างนี้ด้วย เดินย่ออย่างนี้ด้วยเหรอ เคยเจอเคยเจอเมสซี่ เจ ใน ใน ในห้องซาวน่า เออนั่งซาวน่า หลังๆ มาคุณเมย์ไม่ใส่ส้นสูงไงพี่เปิ้ล เออ ใส่รองเท้าผ้าใบ ใช่ ค่ะ ใส่รองเท้า ผ้าใบ ตลอด ไม่ใช่ชิมแปนซี เออ ตัวเล็ก นิด เดียว ค่ะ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
งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เออตอนหลังคบกับเมย์ด้วยเมย์อีกโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เมย์นี่กี้จับโจรโดยใช้เทคนิค
ใช่ ค่ะ ค่ะ ของ ตำรวจใช่ไหม คราวต่อไปอีกหน่อยจับโจรนี่ เอาบอลทุ่มหัว คือ แกจะมี เทคนิคของแกมา เรื่อยๆ ค่ะ หรือว่าใช้ เทคนิคของแฟนปัจจุบัน เตะตัด ขาไปเลย